ประสาทปลายบัตรที่เชื่อว่ามีประติมากรรมสำริดพระโพธิสัตว
ที่ถูกลักลอบขุดแล้วก็นำออกนอกประเทศ
ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของเส้นทางวัฒนธรรมพิมาย
พนมรุ้งและปราสาทเมืองต่ำนะครับ
กระทรวงวัฒนธรรมมีแผนจะนำเสนอ
ซึ่งก็มีการตั้งข้อสังเกตจากนักวิชาการอิสระครับว่า
ถ้าเส้นทางวัฒนธรรมแห่งนี้ได้ขึ้นเป็นมรดกโลก
ที่ถูกลักลอบนำออกนอกประเทศกลับมาได้
ติดตามเรื่องนี้จากคุณสุดปรีดามหายศครับ
ประสาทดินพิมายสร้างขึ้นเพื่อเป็นสาธารณสถานประจำเมือง
ปราสาท

ซึ่งมีความเชื่อมโยงและสอดคล้องกับการวางผังเมืองและตำแหน่ง

ของปราสาทหินพนมรุ้งและปราสาทเมืองต่ำ
ด้วยรูปแบบสถาปัตยกรรมในลักษณะเดียวกัน

ยังมีความเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกับอาณาจักรโบราณของเขมร
โดยมีเส้นทางและระบบเครือข่ายคมนาคม
ที่แสดงถึงการติดต่อแลกเปลี่ยนภายในภูมิภาค
จนเกิดเป็นแหล่งมรดกทางวัฒนธรรม
อันปรากฏผ่านประจักษ์พยานที่เป็นรูปธรรม
อาทิ การวางผังเมือง สถาปัตยกรรม
รูปเคารพ ศิลปะ อุตสาหกรรมการผลิตเหล็กและเครื่องปั้นดินเผา
ด้วยความโดดเด่นเหล่านี้จึงทำให้กระทรวงวัฒนธรรม
พยายามผลักดันเพื่อเสนอให้เส้นทางวัฒนธรรมพิมาย
ปราสาทพนมรุ้งและปราสาทเมืองต่ำ

ในช่วงระยะเวลาในประวัติศาสตร์ช่วงหนึ่งนั้น
การติดต่อระหว่างภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทย
กับอาณาจักรกัมพูชาโบราณที่เมืองนครธม
นั้นมีมาอย่างยาวนานแล้ว
เส้นทางโบราณนี้มีคุณค่าสำคัญ
แล้วก็ยังปรากฏพยานหลักฐานในรูปของโบราณฐาน

เพราะหลักฐานต่างๆปรากฏชัดเจน
ทั้งตัวโบราณสถานหลักก็คือพิมายพนมรุ้งปราสาทเมืองต่ำแล้วก็เรื่องราว
อัลโลกยาสาระมีบารายต่าง
มีแหล่งตะลุงโลหะ
ที่เป็นตัวปัจจัยให้เกิดเส้นทางการค้า
เส้นทางติดต่อนี้ขึ้นมานะครับ

ถือเป็นส่วนหนึ่งของเส้นทางวัฒนธรรมพิมาย
พนมรุ้งและประสาทเมืองต่ำ
จนมีนักวิชาการออกมาตั้งข้อสันนิษฐานว่า
หากปราสาทปลายบัตรทั้งหนึ่งและสอง

ร่วมกับเส้นทางวัฒนธรรมดังกล่าว
ก็อาจช่วยให้การทวงคืนโบราณวัตถุ
ที่ถูกลักลอบออกนอกประเทศไป

ถึงคุณค่าของสถานที่นั้นๆ

ต่อการทวงคืนโบราณวัตถุ

จะไม่เกี่ยวจะไม่เกี่ยวข้องกับเรื่อง
ของการทวงคืนโบราณวัตถุ

ก็คือการประกาศคุณค่าความสำคัญ

อาจจะช้านานก็แล้วแต่เนี่ย

ก็ไม่ได้อิงกับเรื่องมรดกโลกแต่อย่างใด

ถูกเสนอเข้าสู่บัญชีรายชื่อชั่วคราว
ประเภทแหล่งมรดกทางวัฒนธรรม

และปัจจุบันกำลังอยู่ในขั้นตอน

เพื่อนำเสนอให้กับศูนย์มรดกโลก

จะมีการจัดส่งไปที่คณะที่ปรึกษา
เพื่อดำเนินการประเมินต่อไป

ให้เป็นแหล่งมรดกโลกแห่งใหม่

ซึ่งคาดว่าอาจจะใช้เวลาอีกหลายปี

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน